ลืมจะสวัสดีเลย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะอ่า

ไปจนถึงเจ็ดโมงหนึ่งชั่วโมงเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ
ไลน์กันมาได้เลย

โอ้โหนี่เดี๋ยวก็ดูกันไปถึงสวงสวิสนะ

เมื่อวานก็ทักท่านผู้ชมจากสวีเดน

คนที่ใช้ธุรกรรมทางออนไลน์นี้ตอนนี้ก็หวั่นไหวมากน่ากลัวมากอันเนี้ย
แต่อันล่าสุดนี้นะคะเป็นเรื่องที่ธนาคารค่ะ

ยังยังไม่เกี่ยวกับเงินฝากของลูกค้าแต่
ก็น่ากลัวเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะมาถึงเรานะคะ
นั่นก็คือพาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์มาหน่อย
พาดหัวหน้าหนึ่งเลยนะคะของไทยรัฐนะคะ
รวมๆ สิบสอง ล้าน ถูกโจรกรรมโดยโปรแกรมมัลแวร์
เลยนะคะไม่กระทบกระเทือนถึงผู้ที่ใช้บัญชี
หรือว่าเงินฝากของลูกค้าแต่แต่ว่าธนาคารนั้นศูนย์ไปสิบสองล้านนะคะ
เมื่อวันที่ยี่สิบสามนี้เองเนี่ยเมื่อวานนี้นะคะ
ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่า
โดยเฉพาะตู้บางรุ่นคือไม่ใช่ทุกรุ่นนะฮะ
ซึ่งไม่ใช่เงินของลูกค้าเป็นเงินธนาคารเนี่ยนะคะ
หายไป แต่ ก็บอกว่าไม่ได้หายไปได้ ยังไงวะ
นี่ไงกำลังจะเล่าใจร้อนจริงเชียว
ซึ่งธนาคารได้ทำการตรวจสอบเพราะว่าหนึ่งในสามยี่ห้อ
ครั้งแรกเนี่ยเจอไปห้าเครื่องหายไปเก้าแสนหก
ดูไปเรื่อยหายไปสิบสองล้านค่ะคุณ

ล่าสุดเนี่ยนะคะเป็นธนาคารธนาคารก็เช็คไปเนี่ย
แต่ว่าไม่ได้อยู่ในห้างไม่ได้อยู่ในที่ที่คนมากมาย

ตอนนี้เนี่ยเขาตรวจสอบพอพบว่าเงินหาย
หายไปสิบสองล้านจากยี่สิบเอ็ดเครื่องเนี่ยก็เลยปิดนะฮะ
แล้วก็บอกว่าวิธีการที่เขาทำเนี่ยแล้วก็ดูก็คือปัจจุบันเนี่ย
ตำรวจก็ไปสืบนะคะเป็นตำรวจจาก ผู้บังคับการ
ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยนะคะ
แกะลอยคนร้ายซึ่งก่อเหตุโจรกรรมทางการเงิน

เป็นกลุ่มมิจฉาชีพที่เป็นอาชญากรทางออนไลน์หรือว่ากลุ่มแฮคเกอร์
มีการพัฒนาและหาช่องทางที่อ่อนไหวของสถาบันการเงินอยู่ตลอดเวลา
สบโอกาสก็จะโจมตีทันที

แฮคเกอร์ที่เข้ามาก่อเหตุกับธนาคารออมสินนี้
จากรูปภัณฑ์สันธารคนร้ายคาดว่าจะเป็นชาวยุโรปตะวันออก

แล้วก็ปล่อยไวรัสมันแวร์เข้าไป

คือใช้แบบสั่งเลยอะเอาใหม่นะฮะ
เขาใช้การเจาะเข้าไปในระบบธนาคารที่มีช่องโหว

แล้วก็ปล่อยมันแวร์หรือไวรัสเข้าไป
มันแวนนี่คือชื่อชื่อของไอ้กระบวนการเนี่ยนะฮะ

แล้วก็ลิงก์กับโทรศัพท์ของเขาหรือว่าแท็บเล็ต
แล้วก็กดสั่งให้ตู้นั้นจ่ายเงินออกมา
ถ้าใครอยากรู้เรื่องที่ละเอียดกว่านี้
เดี๋ยวในเช้าข่าวชัดเนี่ยนะครับโซเชียลเขาจะมีบอกเรื่องนี้

แต่ก่อนหน้านี้นี่ก็คือขโมยจาก ขโมยจากบัญชีที่

เขาก็แนะนำว่าอย่าได้บอกความลับ

ข้อมูลส่วนตัวทางออนไลน์ทั้งหลายเนี่ย
อย่าได้บอกแบบรหัสหรือจะบอกอะไรไปหมดทุกอย่าง
ทุกวันนี้ขนาดเล็กที่บัตรประชาชนปิดแล้ว
ไอ้ตัวข้างเขาสามารถไปเช็คได้อีกใช่ไหม
ตัวที่เป็นสีทองอันนั้นคือมีข้อมูลของเราทั้งหมด

รวมทั้งบัตรลายมงลายมืออะไร
คือจริงนะผมว่านะถ้าเราย้อนกลับไปประมาณสักสามสิบปีก่อนนะมันก็ยังไม่ได้มีอะไรขนาดนี้นะ

คนรุ่นเก่าเนี่ยป่วยก็ไม่ป่วยของก็ไม่หาย
เออฉันว่าเอาโจรพวกนี้มาทำงานกับดีไหม

เนี่ยเอามาเหมือนแบบมาช่วย เออจะได้รู้ว่าวิธีการแฮ็กอย่างนี้เนี่ยนะ
เราจะป้องกันยังไงเพราะมันก็ต้องคิดได้อยู่ดีถูกป่ะ
โอ เคนะ ครับ เอ อ ไอ้โจรมึงมาเลยไหม

ให้มันมาช่วย เชือดปาดอย่างเงี้ยพี่
ไม่สิ แต่แบบไม่ใช่คนไทย
ใช่คนไทย นั่นแหละ มาอีกเรื่องหนึ่งคานาคอนด้า
เมื่อวานพี่เล่าไปแล้วใช่ไหม เล่าไปคร่าวว่า
ไปพบว่าอนาคอนด้าซึ่งพี่ก็แปลกใจว่าไม่ใช่งูไทยนะฮะ
อยู่หน้าหนึ่งนะคุณหนุ่มนะฮะแล้วก็ไปบอกว่าเป็นเนื้องอกที่คอ

ผ่าออกมาแล้วช่วยได้เออเป็นกิโลเลยนี่
ใหญ่มากแต่ว่าล่าสุดเนี่ยอยู่หน้าหนึ่งไทยรัฐนะคะ
จากการที่มีสารแพทย์โรงพยาบาลคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ช่วยผ่าตัดเนื้องอกที่หัวใจของอนาคอนด้า
คุณสามารถนำเอาก้อนเนื้อหนักหนึ่งกิโลกรัมออกมาได้นะครับ
แต่ว่าล่าสุดนี้พี่ม้าพี่เหมียวคุณผู้ชมครับ
วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
นายอดีศรนุษย์ดำรงนะครับ
ท่านเป็นรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ
ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าประเทศไทยเองเนี่ยนะครับ
ต้องได้รับอนุญาตก่อนนะครับ

เป็นสัตว์ต่างถิ่นนะฮะในอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ
ซึ่งสัตว์ชนิดนี้เนี่ยนะฮะเป็นเรียกว่าเป็นสัตว์ใกล้ศูนย์พันธุ์นะฮะ
ซึ่งขึ้นบัญชีหมายเลขสองของไซเตสเขาไว้
ชื่อก็ไม่ใช่ไทยอยู่แล้วของเราต้องไอ้เหลือมไอ้หลาม

ถูกต้องนอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมนะครับ

กล่าวอีกนะครับบอกว่า
นี้ได้มีการตรวจสอบจากรายงานการให้อนุญาต
สาม หนึ่งครั้งมีจำนวนที่เข้ามา

ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะฮะมีผู้ขออนุญาตนะครับเป็นขององค์การสวนสัตว์นำเข้าทั้งหมด สิบ
เจ็ดตัว เอามาทำไมกะ
ซึ่งสามารถเลี้ยงดูได้อย่างถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ส่วนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะฮะอีกประมาณ สอง ราย
ซึ่งต้องตรวจสอบอีกครั้งนะครับว่าเจ้างูอนาคอนด้าตัวดังกล่าวที่ผ่าหัวใจเนี่ยนะ
มามาตอนไหน มาจากไหนนะฮะ
อยู่ในรายชื่อทางกรมอุทยานที่ได้อนุญาตให้ไว้หรือเปล่า
หลังจากที่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยทางกรมอุทยานเนี่ยไม่เคยอนุญาตนำเข้างูอนาคอนดาอีกเลยนะครับ

อยากจะถามว่าเลี้ยงทำไม
ใช่ให้อะไรมัน คือสวนสัตว์เอามาเพื่อการศึกษาเอามาให้คุณนุ่นเนี่ยเข้าใจ ให้มันกินอะวันๆ ไม่รู้ไงพี่
เป็นร้อยตัวนี้แล้วมันก็ ฟิเจอร์ลิ่งกันก็ต้องออกลูกออกหลาน เป็นร้อยตัว เอ่อ ต้อง

ไม่หรอกแต่ส่วนหนึ่งผมว่างูอนาคอนด้าเนี่ย
ถิ่นกำเนิดเขาอยู่แบบตามป่า ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะให้เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ ใช่อยู่อเมริกาใต้
ใช่แต่ว่า ภูมิอากาศภูมิประเทศคล้ายๆกันชื้น มันลำบากเขานะ
เออมันร้อนๆ แฉะเนี่ยมันอยู่ได้แต่ว่ามัน

อย่างนี้ทำกระเป๋าได้ไหมคะพี่?

โอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย มี

แต่พูดถึงหมอเขาก็เก่งนะเขาผ่าเอาเนื้องอกมาจากหัวใจได้
ก็แปลกดี มาถึงข่าว ข่าวเพื่อ ลายมันใหญ่ไป

กี่ยวกับหน้าหนึ่งไทยรัฐเกี่ยวกับหน้าหนึ่งไทยรัฐเท่านั้น

ฟ้องเสกโลโซกระทืบธอมบี
ทอมบีนี่ก็คือชื่อบีชื่อนางนะคะ
บอกว่าที่สารอาญาถนนรัชดา
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เวลาประมาณ สิบโมงสิบห้านาทีเนี่ยนะคะ
ได้เป็นโจทย์ฟ้องนายเสกสรรสุขพิมาย
หรือว่าเสกโลโซอายุสี่สิบสองปีเป็นร็อกเกอร์ชื่อดัง
แล้วก็นายสหชาติหรือว่านายชาติเนี่ยนะอายุสี่สิบสามปี
ก็เป็นลูกน้องคนสนิทของเสกเขาใช่
ร่วมกันนะเป็นจำเลยที่หนึ่ง

ในความผิดฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นอันตรายแก่ร่างกาย
แล้วก็จิตใจนั่นแล้วก็ข่มขู่ผู้อื่น

โดยอายการโจทย์ระบุฟ้องความผิดสรุปว่านะฮะ
จำเลยทั้งสองคนได้ร่วมกระทำความผิด
ด้วยการทำร้ายนางสาวชนกชนหรือว่าธอมบีเนี่ย
กับนางสาววิรังรองสายแสงทิพย์
ผู้เสียหายสาวคนสนิทแล้วก็น้องสาวของการ
น้องสาวกันเนี่ยก็คือนางวิพากรสายแสงทิม
ซึ่งเป็นอดีตภรรยาของโดนทั้งคู่

โดนทั้งคู่ช้ำเลยนะฮะ
ก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าโดนอะไรรู้ไหม
กรามซ้ายหัก

ได้รับบาดเจ็บสาหัส
เรียบด่วนรามอินทาอาจนรงค์

คนเยอะนะคนเยอะมากให้เห็นชัดเจนเพราะ

นี้เนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวก็เลยรายงาน
ว่าเมื่อเสกโลโซแล้วก็ลูกน้องคนสนิทเนี่ยให้การปฏิเสธนะ อืม

ก็ต้องบอกอย่างนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยศาลจึงส่งสำนวนฟ้องไปยังศูนย์สมานฉันท์
ของสารอาญาแล้วก็เพื่อให้ผู้พิพากษา
และก็ผู้ประนอมในส่วนของศูนย์สมานฉันท์เนี่ยดำเนินการไกล่เกลี่ยก่อน
ที่โดยโดยวันนี้เนี่ยนะ คุณเสกโลโซเนี่ยนะฮะกับสหชาติเนี่ย ซึ่งได้รับการประกันตัว
ในขั้นสอบสวนเดินทางไปที่ศาลด้วย
ก็เมื่อกี้อย่างที่เห็นสีหน้ายิ้มแย้มมีอะไรมา
มีอะไรป่ะอย่างนี้เป็นต้นไม่มีอาการวิตกกังวล

ต่อมา ผมว่าพี่ต้องโดน
พี่หนุ่มเงียบมาก ผมว่าพี่ต้องโดน
อะตามข่าวค่ะคุณฉันอ่านตามข่าวค่ะ
วันนี้คือจะปรณีประนอมไม่ต้องขึ้นศาล
แต่ว่าทนายความก็ได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะฮะ
ขอปล่อยชั่วคราวทั้งสองคนนะฮะสารพิจารณาคำร้องแล้วก็หลักทรัพย์แล้ว
มีคำสั่งอนุญาตให้ทั้งสองคนได้ประกันตัวได้โดยดี
ในในราคาประกันคนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ออกมา
แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยนะฮะเมื่อกี้นี่มีคุณการเนี่ยมีการไปแถลงข่าว ได้
แต่ล่าสุดเนี่ยก่อนหน้านี้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เนี่ย
ไม่ไปยืมเงินคนนู้นคนนี้แล้วก็เหมือนกับบอกว่า

เอออะไรประมาณอย่างนั้นตอนนี้คุณกายบอกเขาตาสว่างแล้ว

เขาว่าอย่างนั้นเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องราวของธอมเนี่ยนะฮะ
ดังนั้นก็สมควรแล้วที่จะโดนพล็อก
แต่เรื่องทำร้ายร่างกายก็อีกเคสหนึ่ง
ใช่ไหมเราก็จะไปทำร้ายร่างกายใครไม่ได้ แต่ว่าอย่าง

ถามว่าผิดไหมโอเคอาจจะในมุมหนึ่งก็อาจจะผิดนั่นแหละ
แต่ถามว่าเขามีเหตุผลหรืออาจจะแบบเป็นเรื่องที่แบบเขาเจ็บช้ำน้ำใจหรือเปล่า

แต่พอทำร้ายร่างกายปุ๊บก็เป็นความไง
จริงแล้วเสกผมเคยเจอเขาเป็นคนที่แบบสุภาพมากเลยนะ
พี่เคยเจอใช่ไหมเหรอ
อยากเจอไหมล่ะเดี๋ยวจะบอกให้

เป็นคนสุภาพแต่หลังผมว่าอาจจะแบบเจออะไรที่กดดันเขาอะไรอย่างนี้

โอเคโอเคนะ
ต่อไปค่ะเป็นข่าวจากหน้าหนึ่งไทยรัฐนะคะ
ชึงชึงหน้าหนึ่งไทยรัฐ
ไม่ใช่ดารานี่คุณหนุ่มนี่นิมนต์พระไทยไปแปลคัมภีร์
ไปเยือน ไปเยือนวาติกันเนี่ยนะคะ ค่ะพระสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสประมุขแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิกจริงดิ เหรอเออยังไงยังไง อยากรู้
ส่งคณะผู้แทนมาไทย แจ้งว่าค้นพบคัมภีร์อักษรขอมโบราณ
พระบาทสมเด็จพระปกเก้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด
ทรงถวายองค์สมเด็จพระสันตปปา เมื่อครั้งที่เสด็จประพาสยุโรปนะคะ
ตอนนั้นเป็นพระสันตปาปีอูสที่สิบเอ็ดค่ะ
พร้อมมีพระประสงค์นิมนต์ให้คณะสงฆ์วัดโพ
อดข้อความจากคัมภีร์เพื่อนำไปแปลอีกเจ็ดภาษา
และจากนั้นจะจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์แห่งนครรัฐวาติกันประเทศอิตาลี
เพื่อถวายพระสันตปาปาทุกพระองค์ค่ะ
นี่นะคะด้านผู้ช่วยเจ้าวาดพระเชตุพลนั้น
ระบุเบื้องต้นว่าพบเป็นบทสวดอภิษฐรรมเจ็ดคัมภีร์

คาดว่าการถอดความทั้งหมดนั้น

คือตอนนี้เนี่ยนะคะ ท่านเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนเนี่ยนะคะ
ก็ได้รับแจ้งความประสงค์ในสมเด็จพระสันตปาปาฟรานซิสพระประมุขแห่ง
คริสตจักรโรมันคาทอลิกองค์ที่สองร้อย
โป๊ปองค์ปัจจุบันว่าสำนักวาติกันได้ค้นพบพระคัมภีร์อักษรขอมโบราณของประเทศไทย
และจะขอนิมนต์พระสงฆ์ไทยจากวัดพระเชตุพนไปปริวัติหรือแปลว่าถอดอักษรคัมภีร์ขอมโบราณ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปกเก้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด
และสมเด็จพระนางเจ้ารำภัยพันนีพระบรมราชินี
ทรงถวายเมื่อครั้งเสด็จประพาสยุโรป
พร้อมกับเข้าเฝ้าองค์พระสันตปาปาปิอุสที่สิบเอ็ด
เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมปีคศ

สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด

แสดงว่าท่านเสด็จไปยุโรปแล้วนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยนะคะก็ทางผู้แทนจากสำนักวาติกันนั้น
ได้เข้าพบเพื่อแจ้งว่าสำนักวาติกันได้ค้นพบคัมภีร์อักษรของโบราณนี้นะคะ

โดยโป๊พระองค์ปัจจุบันมีพระประสงค์จะขอนิมนต์พระ
จากวัดพระเชตุพนนั้นไปแปลข้อความดังกล่าวนี้ล่ะค่ะ นี่ เราก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่ามีอะไรบ้างแต่พระนี่เคยดูคร่าวๆ อืม เออเลิศนะ

ก็เป็นบทสวดที่เป็นเป็นมงคลอะแสดงว่าท่านก็แลกเปลี่ยนกัน เนาะ ตายเลิศจัง อืม แน่นอน อืมอะเดี๋ยว
พักกันสักครู่นะครับคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวกลับมาเนี่ยนะ

เออมีคลิปให้ดูนะเขาบอกว่า

คุณผู้ชมดูดูมันเขียน

นี่ปิดเบรกจ่าอดีตนักมวย
นักมายากล สระอำเหรอนั่นคือสระอำ เขาเขียนว่า
จำอดีตนักมายากลได้ไหม

สำลีน้ำตาไหลวอนของาน

เรายังจำไม่ใช่จ่านะฮะ
ยังจำเอาเอาเหรอเอานี่ก่อนเหรอ เอาสำลียังงั้นพี่หนุ่มก่อน

ของคนไทย อยากพูดด้วยไหม อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขออ่านก่อนนะฮะ อันนี้อันนี้อยากพูดด้วยอันนี้อยากพูดด้วย ไม่อยากเดี๋ยวฉัน
คือตอนนี้นะครับเขามีเรื่องหนึ่งเรื่องฉาวนะครับคนไทยโดนจับฐานชิมก่อนซื้อที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์ นี่ไง
เรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์ของคนไทยในต่างประเทศนะครับ
กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเปิดเผยนะครับผ่าน เฟซบุ๊ค ของกรมคุ้มครองเนี่ยนะครับ
บอกว่าไม่ทันตั้งตัวโดนก็หารักทรัพย์ที่โตเกียวดิสนีแลนด์
เรื่องนี้คงต้องเปรียบเทียบกับความเคยชินของคนไทยบางคนที่ชิมก่อนซื้อ
การที่เราปล่อยประละเลยให้การกระทำแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดา
ขอแค่มาจ่ายเงินซื้อก่อนออกจากร้านไม่ใช่เรื่องที่ยอมรับไม่ได้ในสังคมอื่นนะครับ
คือง่ายเอาเงินไปจ่ายเขาก่อนแล้วค่อยกิน ถูกไหมฮะอืมถูก
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับสถานเอกอัครราชทูตนะฮะ
กรุงโตเกียวเนี่ยได้รับแจ้งจากสำนักงานตำรวจอุรายาสึ

หลายท่านเนี่ยอาจจะเริ่ม เริ่มสงสัยนะครับว่า
มันเกี่ยวกับการชิมก่อนซื้ออย่างไร

อะไรครับพี่ไม่ถึงคนนี้ ขอขั้นเวลาหน่อย

ทำไมเป็นคนแบบ
อันนี้ไม่ใช่เป็นชุดไม่ใช่รูปโป๊ะมันเป็นความเซ็กซี่

เขาคนไทยเข้าไปซื้อของ

คนไทยเข้าไปกินอะไรที่จังหวัดชิบะจับความได้เท่านี้แล้วโดนตำรวจจับ
ยังเป็นคำมันตามทันที่ดูอะไร อ่านข่าวให้รู้เรื่องเลย

มาฟังต่อนะคุณผู้ชมนะฮะคือคนไทยรายนี้เนี่ยเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ
ระหว่างนั้นเนี่ยก็ได้มีการเปิดกล่องขนมที่วางขายอยู่ในร้านนะฮะเอามารับประทานโดยพละ
หมายถึงว่าไม่ได้ให้ชิม ไม่ได้ชิมเหรอ ควร ไม่ได้ให้ชิมไปเปิดกล่องแล้วก็กินเลย
ก็เลยถูก ยามรักษาการเนี่ยจับกลุ่มแล้วก็แจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ นี่ พยายามฟังอยู่เนี่ย
ดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์นะครับ

พอถึงสถานีตำรวจเนี่ยคนไทยรายนี้เนี่ยไปบอกตำรวจว่าไงรู้ไหม

ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ประเทศไทยเนี่ย สามารถแกะกล่องแล้วก็รับประทานก่อนได้ บา
ก่อนที่จะนำเงินไปจ่ายต่อพนักงานเก็บเงิน

ซึ่งตนเนี่ยไม่ได้มีเจตนารักทรัพย์แต่อย่างใด
แต่ยังไงก็ตามนะฮะกฎหมายญี่ปุ่นมันค่อนข้างจะแรงถูกไหมฮะ

น่นอน ใช่ ทำผิดแบบนี้ก็เลย ถูกควบคุมไว้ยังสถานที่กักขังของทางตำรวจเนี่ยนะครับสิบ

ถ้าเกิดว่าข้อหาแรงกว่านั้นเนี่ยนะครับคือจะส่งผลให้คุณไม่สามารถเดินทางเข้าญี่ปุ่นได้

นึงเหรอน้อยไปปีน้อยไป

ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเมืองไทยมันเป็นอย่างนี้
คืออย่างเช่นเครื่องดื่มหรืออาหาร

เขาก็จะมีใบเสร็จให้เราไปจ่ายเองได้จริง
คือจะก็กินก่อนได้หรือว่าไอติมนี้เอาเปลือกไปทำได้
แต่ว่าถ้าแกะกล่องอย่างนี้ไม่ได้
เราไปแกะกิน นี่ไปแกะกล่องแล้วกินเลย
นั่นคือของที่เขาเปิดอยู่แล้วเช่นพวกของสด
แต่ที่มันน่าอับอายขายหน้าที่สุดเนี่ยนะคุณผู้ชมก็คืออะไรรู้ไหม

เนี่ยที่เมืองไทยก็ทำได้
ไปเดินแล้วเปิดกล่องแล้วกินก่อนแล้วค่อยเอาเงินไปจ่าย แล้วมันไม่ใช่คุณไปเถียงผิดแล้วแสดงว่าที่คุณทำมา

คนเนี่ยชอบไปแอบกินนะไปฉีกกินมีนะ
โดยเฉพาะของนำเข้าเนี่ยไปฉี่กินแล้วก็คว่ำเอาไว้

ไม่ว่าจะประเทศไหนแม้กระทั่งบ้านของเราเอง
คือเมืองไทยเนี่ยคุณก็ไม่ควรไปทำนะไป
เปิดกล่องเขาแล้วหยิบมากินอย่างนี้
ผมว่าคนไทยคนนี้เขาคงผมเข้าใจผมเคยเป็นว่

คือผมตั้งใจจะซื้อแล้ว

ผมก็หยิบน้ำอัดลมเนี่ย

ผมว่ากรณีน่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า
คืออาจจะซื้อมาแล้วใส่นี้แล้วแล้วอยากกินเลยเปิดมากิน

คนไทยคนนี้เขาอาจจะไม่พูดว่าอ๋อของเขาคงไม่ได้ชิมหรอก

ซื้อแล้วตั้งใจจะซื้อแล้วเอาใส่รถเข็นแล้ว

ระหว่างรอจ่ายตังค์งุ้นงี้ระหว่าง

เพราะเขารู้ว่าคงจะไม่ทำอะไรเลวซาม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

หมายความว่าโดนทั่วไปอะไรอย่างนี้ ไม่หรอก

ท่านผู้ชมของเราที่จะไปเที่ยวต่างประเทศ

ที่ที่พารากอนแต่แต่ถ้าคนนั้นแบบไม่จ่ายล่ะ

ไปดูจ่า สำลีสำลี จ่า นักมายาก
คุณสำลีซึ่งเคยเป็นผู้ช่วยคุณฟิลิป

มีลูกมีเมียแล้วปรากฏว่าไม่มีงานแล้วนะคะ
แล้วก็ออกมาอ้อนวอนสังคมให้ช่วยเหลือ

สวัสดีครับ ผมสำลีมายากลนะครับ
ก็คลิปนี้นะเป็นคลิปของผมเองนะครับ
เรื่องเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ

มีคนดังนั่งเคลียร์อะไรเอ่ยนะครับ แล้วก็ล่า
สุดปีที่แล้วหนูไปออกจุดเดือดคดีดงโกง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ
แล้วก็ชีวิตพลิกผันหมดเลย จากหนี้สินหมดปุ๊บมาเป็นหนี้อีกนะครับ
เป็นหนี้หลาย ๆ จุดเลยนะครับ และปัจจุบันนี้หนูไม่มีงานเลย
แล้วก็ ร้านขายของชำก็โดนของของของที่ขายนะครับ
โดนยึดไปทีละอย่างสองอย่าง แล้วก็ที่วอนขอความช่วยเหลือหน่อยนะครับ
ลูกสาวนะครับ เขาจะปวดกระดูกนะครับ
หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วก็ซี่โครงข้างหน้านะครับ เอ่อ
บวมใหญ่นะครับแล้วก็ ไม่สบายตอนนี้ยังเป็นไม่สบายอยู่
แล้วเวลาไปรักษาทีใช้สิทธิ์สามสิบบาทนะครับ ก็ได้แก้แพ้พาราอะไรอย่างเงี้ยนะ
หนูก็เลยอยากจะขอความช่วยเหลือหน่อยครับ แล้วก็ มอไซค์ที่หนูมีอยู่คันหนึ่งนะครับ
ตอนนี้กำลังจะโดนยึดเวลาจะไปซื้อของอะไรลูกชิ้นของอะไรมาขายนะครับ
กำลังจะโดนยึด แล้วก็บวกกับที่หมวกไม่มีงานก็จริงๆนะ
คือจุดประสงค์อยากจะขอความช่วยเหลือเรื่องงานนะครับ
ใครมีงานมีอะไรก็ช่วยได้นะครับ
จ้างหนูไปหนูจะได้เอามารักษาเป็นค่าอยู่ค่ายา
ค่ะก็คุณสำลีก็หนักเลยตอนนี้นะฮะ
แล้วที่คือเขาทำมาหากินนี่แหละทั้งเปิดร้านขายของชำนะคะ
ทั้งออกแสดงมายกลแต่ว่ามันหนักตรงที่
เขาไม่มีเงินเลี้ยงดูครอบครัวตอนนี้
เพราะว่างานน้อยแล้วก็ยังถูกหลอกให้ทัวร์มายกลทั่วประเทศ
คือออกตังค์ก่อนจัดการแสดงมายกลทั่วประเทศไปแสดงแล้ว
ไม่ได้เงินยังต้องออกทุนไปเองด้วยเนี่ยนะคะ
เขาจึงได้ออกมาขอวิงวอนให้ให้ช่วยเหลือเรื่องงานไม่ได้
ไม่ได้ขอเป็นเงินหรือว่าความช่วยเหลืออะไรที่เป็นเงินบริจาคใดเนี่ยนะฮะ
แล้วก็พอรถจักรยานยนต์ก็จะถูกยึดเครื่องทำมาหากินทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะคะ
ถ้าหากว่าใครที่จะช่วยเหลือคุณสำลีอย่างที่คุณสำลีได้บอกไปนะ
ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง นะ ช่วยกัน
เมื่อปีที่แล้วหรือสองปีแล้วผมก็เคยเคยสัม
ภาษณ์เขาเป็นไงบ้างครับ
ชีวิตเขาก็น่าสงสารนะครับเพราะว่าเหมือนกับเขาออกจากคุณฟิลิปไป นะฮะ อืม
แล้วก็เหมือนกับไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้
แล้วก็มาเจอแฟนก็อยู่กับแฟนมีลูกกันสองคน
ตอนนั้นที่เจอเนี่ยลูกเขาตัวเล็กผู้หญิงยังน่ารักเลย

ก็งานแสดงมายากลมันเอาแน่ไม่ได้

เขาเคยเล่าให้ผมฟังว่าเออเขาไปแสดงอย่างนี้
บางทีก็โดนด่าได้เงินแบบห้าร้อยบาทก็ต้องไปอะไรอย่างนี้
เพื่อจะเอาเงินห้าร้อยมาเลี้ยงลูกเขาเลี้ยงคนในครอบครัวเขาอะไรอย่างนี้
เขาก็พยายามทำมาหากินแล้วล่ะค่ะพี่
แต่ไม่ได้ว่านิ่งดูดายหรือไม่มีงานแล้วก็รอให้คนมาช่วยเหลือก็คือ
ส่วนวันก่อน วันก่อนก็เจอคุณฟิลิปเปิดร้านขายของชำ
คุณฟิลิปก็เหมือนแบบงานก็น้อยลง
แล้วก็เหมือนแบบอายุมากขึ้น
การ โชว์แบบนี้มันก็มีอายุของมันเนอะ เห็น

ไม่เลยเดี๋ยวนี้มายากลมันเด็ดดวงมากไปกว่านี้

โอ้โหมันแบบว่าไม่น่าเชื่ออยู่ใกล้กัน
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น
อยู่นะเอาแป้งอย่างนี้ขึ้นมา
ทำไปทำมาออกมากลายเป็นนมปังเลย

โดยเห็นกันอยู่ไม่ได้มีอะไรหลบ

อยากให้ชาวประมงคนนี้ไปช่วยสำลีจังเลย

นี่ชาวประมงชาวฟิลิปปินส์นะ
ต้องบอกอย่างนี้เลยไปเจอไข่มุกก้อนใหญ่มาก

หัวเราะสมน้ำหน้าตัวเอง
เขียนลายมือจะให้ไปเรียนคัด

ต้องบอกอย่างนี้ว่าเจอไข่มุกก้อนใหญ่ที่สุดในโลก
คุณรู้ไหมว่าไข่มุกก้อนนี้หนักขนาดเท่าไหร่

มันจะไปห้อยคอยังไงหรือว่าทำต้มหูนี่คงยาก
มันอยู่ในหอยอะไร
เออในหอยอะไรก็ไม่รู้แหละ

นี่เธอเชื่อไหมว่าเขาเนี่ยพบมานะตั้งแต่สิบปีที่แล้วด้วยซ้ำนะ
เออแล้วก็ชาวประมงคนนี้
คือเขาไปออกเรือเพื่อที่จะไปหาปลา

โยนลงไป
ไปเกี่ยวติดอยู่อะไรสักอย่างก็ไม่รู้

เขาก็เลยต้องดำลงไปเพื่อที่จะเอาสมอออก
หอยเนี่ยนะเสร็จแล้วเขาก็บอก
งี้ดีกว่าเอาหอยเนี่ยกลับมาด้วย
พอกลับมาเสร็จปั๊บ เออติด ติดอยู่กับหอยเหรอฮะ

มันก็ไปเกี่ยวหอยสมมุติหอยเนี่ย

ก็เลยเอาหอยเนี่ย ก็เลยเอามาเอาหอยขึ้นมาด้วย

ไม่ใช่เขาก็บอกเออเอาไว้เป็นแบบว่า

ไม่นึกว่ามีค่า ก็ไม่นึกว่ามันจะมีค่าอะไร

งัดงัดเปลือกหอยออกมาเนี่ย
มันก็จะเห็นว่าเหมือนมันเหมือนมีหินนั้น

เขาก็เลยเอาหินอันนี้เนี่ยเอาเก็บไว้เลย

มันมันนี่ ขนาดมันไม่ใหญ่หรอกวะ
ไม่อันนี้กิโลขนาดใหญ่พี่ อ๋อเหรอ

ก่อนนี้เราเคยมีนะที่เขาเจอเจอกันเนี่ยนะ

ใหญ่มากไง ไม่เคยเห็นเลยอะ

ฉันไม่อยากจะพูด พูดเถอะ พูดแล้วฉันเครียดเครียด สามจุด พูดเลยพูดเถอะ
พัน สามพันสี่ร้อยล้าน

ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ

เฮ้ยอยากจะเอาสมอไปโยนแถวทะเลเหลือเกิน
แล้วนี่เงือกขึ้นมาคือเขาเก็บไว้แล้วมีอยู่วันหนึ่งบ้านไฟไหม้
เขาก็เลยเอาไอ้หอยเนี่ยไข่มุกตอนนั้นไม่รู้เอาหินที่เป็นก็เอาย้ายไปด้วย
ผลปรากฏว่าก็มีคนไปพบนะเขาก็เลยนำไป ตรวจเช็คดู
ผลปรากฏว่าการตรวจเช็คเนี่ยนะกลายเป็นว่าไอ้นี่มันคือหอย
มันคือไข่มุกแล้วมันเอออันนี้มันคือไข่มุกอะแล้วมีชื่อว่าไข่มุกแห่งอัลเลาะห์
เป็นชาวมุสลิม คือเนื้อเนื้อมันคือเนื้อไข่มุกหนักสามสิบสี่กิโลคุณ เป็นไข่มุกแผ่น

นิวยอร์กอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ ไม่ขายเขาเอาไปโชว์ที่พิพิธภัณฑ์ เขาขายไปแล้วใช่ไหม แล้วจะได้ตังค์เหรอ
เขาตีราคาไว้แต่เขายังไม่มีการขาย
นอกใจนั้นออกมาเปิดเผยตัว
ชื่อชื่ออีส้มอะไรไม่รู้ออกมาด่านางร้ายปอปาบอกว่าปากปลาร้า

ต่อให้ปอปาก็เลยออกมาฉะเดือดเลยคุณหนิงวณิตาเขาว่าอย่างนั้น

คือล่าสุดเนี่ยนะคุณผู้ชมมีข่าวออกมานะครับ

ท่านหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นนางร้ายนะฮะเอ่อ
ปัจจุบันนี้โดนสามีเนี่ยนอกใจ

อยากให้ดารานี่อย่ามัวแต่นอนกอดเงินกองทอง
กองทองก็แบบลุกขึ้นมาสวยแล้วก็แบบมาดูแลสามีหน่อยอะไรประมาณอย่างนั้น

เป็นคุณเป้ยปานวาดบ้าง

ปานิตานี่คือหนิง

เขา เขาเรียกกันถูกไหมเนี่ย?

แต่ผมมันไม่เคยถ่ายรูปหวานแหวว
แล้วก็นอนกอดเงินกอดทองอยู่ที่บ้าน
เพราะเมียผมทำงานหนัก

แล้วไปตกที่คุณหนิงได้ไง
มาตกที่คุณหนิงเพราะว่ามันมีอีกเพจหนึ่งนะครับ
นี่นะฮะอีส้มสมหวัง
กล้องให้ดูแล้ว นี่เป็นเพจเหรอคะคุณคุณ

นางร้ายปอปากปลาร้าตัวจริงคือใคร
คือเขาก็เอาเรื่องนี้มาขยายความอีกทีหนึ่ง
ว่าดาราคนนี้เป็นใครอะไรยังไงแล้วก็จะบอกปากปลาร้า
มันชี้ไปทาง คุณหนิงคุณหนิง

หลังจากมีข่าวเมาส์นางร้ายปอปาปากปลาร้า
ผัวมีกิ๊กพร้อมข้อมูลเมาส์ละเอียดยิบนะฮะ
งานนี้คุณหนิงก็ตามตอบทุกคอมเมนต์เลย
นะครับ จริงจริงนะฮะ

เพราะว่าในข่าวเพจในดังข่าวเพจดังเนี่ยฮะแฉนางเมาปลาปากปลาร้าว่า

ใช่หลังมีข่าวผัวแอบซุกกิ๊กนะฮะ
สาวหนิงถึงก็เดือดนะครับเข้าไปคอมเมนต์นะครับว่า
ถ้าจะเขียนกันขนาดนี้เนี่ยคงไม่ต้องเดากันแล้วมั้ง
เอาเรื่องปลอมมาเขียนให้คนมาวิภาควิจารณ์
สนุกปากแบบนี้ส่วนตัวมักจะบอกกับทุกคน

ถ้าทำกันแบบสุภาพก็รับได้ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง
ไม่เข้าใจจุดประสงค์ของผู้ที่ทำเพจนี้
ให้เวลาถึงพรุ่งนี้นะถ้ายังไม่ทำการแก้ไขหรือลบทิ้ง

บังเอิญเป็นคนชัดเจนใครดีมาดีตอบ

งานนี้สาวหนิงเนี่ยไม่ได้ฉะแค่เพจดังอย่างเดียวที่มาเขียนข่าวนี้นะครับ
แต่ว่าตามไปตอบทุกคอมเมนต์เลยที่พาดพิงด้วย

ใช่เนี่ยสามีของนางเนี่ยนะ
ไปมีกิ๊กเป็นขาวหน้าคล้ายนางเหมือย
ก็ไปตามตอบแทบทุกคอมเมนต์เลยอะ

เพราะนิงมันร้ายมันเอาจริง

สมัยนี้มันอาจจะต่างจากสมัยก่อนนี่นี่เห็นไหม

ว่าตัวเองค่ะอีอิหนิงเข้าไปตอบ
เห็นไหมฮะจ้า เหรอคะ แล้วก็ตอบว่าจ้า เหรอคะ จ้าแค่นี้ แล้วก็ก็ดีค่ะ เป็นต่อแน่เลยรู้แค่เป็นอะไรเนี่ย เออ

ร้ายทั้งในจอและนอกจอนี่รู้เลยนะคะ

ค่ะ นอกจอร้ายมากด้วยค่ะกับคนที่ร้ายมาเดี๋ยวเอาเรื่องกิน
ชึงแล้วก็มีคนมาชมด้วยอุ้ยชอบค่ะคุณหนิง
นั่นไงนะครับแต่ตอนนี้คุณจินเองก็อยู่อเมริกานะครับ
แต่ว่าได้ยินข่าวแล้วก็เตรียมที่จะฟ้องเหมือนกัน

คุณหนิงบอกว่าคุณหนิงต้องการให้เพจเนี่ยได้มีการออกมาขอโทษ

คือทางคุณหญิงคือจริงๆผมว่าหนึ่งเนี่ยมันดีอย่างนะเป็นบรรทัดฐาน
ว่าแบบบางทีถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วมาเขียนแบบให้เสียเสื่อมเสียอะไรอย่างนี้

ก็ยังแอบไปซื้อคอนโดให้นักศึกษา
จ้างเด็กมาเต้นแก้ผ้าโชว์ให้ห้าร้อยบาท

โกรธที่หาว่าคุณจ้างเด็กมาเต้น โกรธที่
กับมายูว่าไงว่าพ่อพ่อให้มันห้าร้อยบาทเท่านั้นเหรอ
ใส่ใจ แต่อันนี้แล้วแต่บางคนอันนี้แล้วแต่คนแต่

ผมเองอะผมอาจจะเจออะไรมาเยอะไงผมก็เลยรู้สึกว่า ใช่ใช่ รู้ดูจิตเราต้องดูจิต ผมก็เลยแบบ เขาโดนรถชงรถชนมาอย่างเงี้ยเรื่องนี้ธรรมดา โอ้ยผมโดนเยอะจริงนะรถมีนงรถมีนิมาแบบ ไอ้อ้วนร้อยเมียโดนแบบโดนมาสารพัดสารเพจนแบบผมแข็งแกร่งมาก กุญแจเสียบเข้าไปในหน้า
อยากจะด่าอะไรด่าเลย อยากจะแบบโอ๊ยอะไรยังไง จริง คือคือจนกระทั่งบางทีเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกันนะว่าบางที จริงเหรอ
ลงข่าวถึงเราแบบนี้เนี่ยตอนที่เราแต่งงานมีลูกมีเมียแล้วเนี่ย คุณเดินมาเอาปืนยิงเปี้ยงเข้าแสกหน้าผมให้ลูกเมียผมอยู่สองคนไปเลยดีกว่า คือคือแทนที่จะมาเขียน เขียนเหมือนฆ่าเราอะเหมือนกับ คนลง นี่ เหมือนกับฆ่าเราเลยใช่ไหมที่ที่เขียนแบบ
จะให้ครอบครัวเขาแตกแยกอะไรอย่างเงี้ย ทำไมล่าสุดหนิงเขาโพสต์ข้อความอะไรอีกอะ ขอนี่นี่นี่ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจไปเป็นเรื่องวันที่ เอ้นี่หนิงหรือหรือหรือหรือหญิงไก่ ขอภาพนี้หน่อยนะครับ ขอช่วยช่วยช่วยขอภาพนะกล้องต้องซูมต้องกว้างเร็วหน่อยนะฮะนี่นี่นี่นี่นี่ผมอยากรู้ว่าเนี่ยหนิงปณิตาหรือหญิงไก่ อันนี้อันนี้แต่งตัวไปดูกอง นี่นี่ กองเขาไงกองอีพริก เขาบอกว่าเขาเขา ยกมือสวัสดี
จะนำไปพิจารณาหมายถึงว่าที่ตำหนิมาด้วยถ้อยคำที่มีมารยาทไม่มีคติ
จะนำไปพิจารณาตัวเองทุกครั้งไม่เคยโกรธแต่ที่ว่าแรงนั้นก็ยอมรับ

โอเคเออโอเคอย่าไปใส่ใจเลย
ข่าวต่อไปใส่ใจดีกว่าเพราะข่าวนี้พี่ม้าต้องเป็นคนพูด
พี่มาได้ข่าวแบบว่าแรงๆ ทุกอันเลย
อันนี้ อันนี้บอกแล้วไม่เกี่ยวกับผม
มึงเอาตัวรอดตลอด

แต่ทุกคนก็พอพี่ม้าอ่านพวกเราก็เป็น

มีข่าวอะไรฮะช่วยบอกมาหน่อยว่านางงาม กอไก่ นางงามกอไก่คืออะไร

ข่าวที่คุณหนุ่มเอียงตัวออกไป

ดอมเหตกูลก็อย่างที่เราเคย

เราว่านะมันอาจจะไม่แน่นอนก็ได้นะ

กาดยกกาด ยกกาดสูง
อันนี้ต้องบอกอย่างนี้นะ

เออแล้วก็บอกว่า
ไม่ได้ไปเฝ้าอะไรที่กงที่กองเลย

ดอนไม่เฝ้าดอนไม่ได้ไปเฝ้าอะไรที่กองเลย

ทิวลิปสีทอง ช่องเจ็ด สีทองช่องเจ็ดของอาหลอง

ไทยอัมสเตอร์ดัม อัมสเตอร์ดัมไปยิงกันที่อัมสเตอร์ดัม เข้าป่าเข้าป่า

ดังนั้นมีคนอะไร ทำไมต้องหลบกัน
มีคนเห็นว่า

เขาก็บอกอันนี้ผ่าน ไม่มี ไม่มี

ตามองกดดันไหมไม่นะไม่ไม่มีไม่กดดันเปิดเผย
ใส่ชุดตำรวจกองปราบด้วย ถูกบอกงี้คุยกับแคทเรื่อง
ข่าวนี้ไหม เออคุยไหมแล้วก็บอกว่าไม่นะเรื่อง แคทสวย
พวกนี้ไม่คุยอยู่แล้วการกลับมาทำงานแล้วเจอข่าว
ก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของข่าวอันนี้ถูกต้องแก้
อะไรก็ไม่ได้ไม่ต้องไปซีเรียสก็เราเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น
เองใช่ทุกอย่างใช้คำว่าเพื่อนได้ ผมก็ชินกับเรื่อง
ข่าวอยู่แล้วอยู่มาวงการมาตั้งยี่สิบปี อ่า เออไม่ต้อง นั่น เอาใจ
ไม่ต้องห่วงอะไรชินอ่าแต่ก็ดีถือว่ายังไงคนยังให้
ความสนใจ อะไรที่ดีก็เก็บไว้ อะไรที่คนตำหนิมา จ้ะ
ก็รับฟังอ่าคือจริงแล้วก็เป็นแบบที่ว่าเป็นอย่างนี้
นานแล้ว เขาบอกว่าแต่บางครั้งเนี่ยเราก็จะแก้ไข
แล้วก็ปรับปรุงอะไรเนี่ยให้มันดีขึ้นแน่นอนนะบางทีเนี่ย
อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้แบบว่ามีใครมาติดตามหรืออะไร
ต่างนานาก็พูดไปอย่างนี้แหละสรุปสรุปเนี่ยก็คือ
ว่าปฏิเสธทุกเรื่องราวลา เอา อะไร ตกใจ เดี๋ยวก่อน มา คือ
ทั้งหมดแล้วเหรอเนี่ยแรงตรงนี้ นั่นแหละ แค่คำว่าหลาเฉย
กลับมา อะไรเล่า พี่ชุดอยู่ร้านเดียวกันอย่างนี้
บอกว่าพี่ไม่ได้พูดแค่ตรงนี้นะเพราะเดี๋ยวภาพ
มีจะถูกตัดเป็นคลิปแล้วไปลงในในไอจีของไทย
รัฐทีวีเขาด้วยเพราะไอ้ตรงเมื่อกี้แหละเมื่อกี้ ฉันว่าโดนไป
ประจำอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวเคยดูต้องเรียนเนี่ยผมบอก
ฉันแค่แบบว่าจับแขนนะผู้อ่านข่าวนะเออยังโดน
เลยนะ แต่ว่าสายตาเหมือนมองลงไปข้างล่างอะจริงๆฉัน
มองต้นแขนน้องที่อ่านข่าวไอ้เนี่ยอากาศอะ
ได้ข่าวล่าสุดคุณไปเจอดอมเหน็บตระกูลมา ฉันไม่เจอ
แล้วยังไง วันนั้นน่ะเป็นวัน อ่านข่าวว่าใครไปเฝ้า
ใครใช่ไหม ไม่ใช่ฉันเออฉันเนี่ยอ่านข่าวไปแล้ว
ถามเขาเลย ว่าโกรธพี่ปา ฉันไม่ได้ถาม
ถามว่ามันจริงไหมคุณไม่ทำ ฉันยืนเฉยๆก่อนเราพอดีกอง
ไปชนกันเนี่ยที่แอคสตูไปชนกันจะเอาดอสวัสดี
พี่เอาสวัสดีก็เดินมาพี่ครับโอเคไหมครับ กูก็

ไม่พูดป่ะ ถ้าพูดเนี่ย แล้วพี่เจอใครมาเฝ้าใคร

ถ้าเขาถามว่าทำไมพี่อ่านถึงผมอย่างนั้น
อ๋อก็พี่ก็ ก็เห็นไปตามไม่ใช่หน้าที่ไปบอกพี่ก็เห็นไปตามภาพที่เห็น มันเป็น หน้าที่
เพราะว่าเห็นน้องเข้ามากองแล้วก็มานั่งรอ
พี่ก็แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้ว
แล้วทำไมน้องเขาถึงไม่มาแต่งหน้าทำผม
พี่ก็เลยสงสัยก็เลยพูดกับเด็กเสื้อผ้าว่า
อ้าวทำไมน้องเขายังนอนอยู่ไม่มาแต่งหน้าทำผม
น้องเสื้อผ้าเขาบอกว่า ไม่รู้อะไรเลยเหรอ

อันนี้จะโดนก็ตรงนี้แหละ

พี่ก็เลยเอาอย่างนี้เข้าไปในตู้เปลี่ยนเสื้อผ้า
พี่ก็เปิดตู้เข้ามาด้วยกันซิ

แค่นั้นแหละ ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่ใช่ก็ไม่ใช่

ช่วงหน้าคุณจ๋ายศินีนะฮะจูบหมากจูบปาก

ลืมอดีตที่ผ่านมานะฮะเกี่ยวกับเรื่อง

ว่ามา โอ้โห น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ
ข่าวแรกของช่วงนี้ นะครับก็หลังจากที่มีกระแสข่าวนะครับ
ก็ได้มีการแบบเหมือนกับสิ้นสุดความสัมพันธ์กันไปนานแล้วอะไรเงี้ยแต่
จริงแล้วเนี่ย เรื่องรักใคร่นะฮะ เรื่องรัก
แต่ล่าสุดเนี่ยนะฮะคุณจ๋ายศนีก็พาตัวหมากปรินมาออกรายการสวิช
นะครับตามคำขอของแฟนคลับนะฮะเรียกว่า
ก้าวผ่านทุกคำคอรหาแล้วก็ดราม่านะครับ
ก็บอกว่าไม่มีอะไรอย่างที่คนอื่นเขาลือกัน

คือเรื่องนี้สืบเรื่องมาจากเมื่อประมาณสักสองปีที่ผ่านมานะครับ

ซึ่งคุณเจ๊ก็เป็นลูกของคุณจิ๋มวิรชัดนะครับที่คบหากันมายาวนาน
แต่สุดท้ายแล้วนะฮะสองคนก็ได้มีการยุติความสัมพันธ์กัน

ก่อนที่คุณคิมเบอรี่เนี่ยนะฮะจะหันไปมีข่าวกุ๊กกิ๊กกับคุณหมากปรินนะครับ
ในเรื่องต้นรักริมรั้วนะฮะ
ซึ่งนับตั้งแต่นั้นมาทั้งหมากและคิม
ก็ยังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกับค่ายละครชื่อดังแห่งนี้อีกเลย

จะมีประเด็นกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ตัดกันไปหรือเปล่า
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเวลาผ่านไปไม่นาน
หมากคิมก็ได้มีการเปิดตัวค่อนข้างชัดเจน
เพราะทั้งคู่เนี่ยเหมือนแบบเป็นแฟนกัน

ใช่ฉันเป็นแฟนกันคบกันแบบจริงจังอะไรอย่างนี้
แต่ด้วยสื่อก็จะรู้กันเองว่าสองคนนี้เขาเป็นแฟนกัน
แล้วหลังจากนั้นคุณเจษเองนะครับก็ได้มีหวานใจ

เขาบอกเขาไม่ได้เป็นแฟนไงเขาไม่เอ่ยคำนี้

พิมพาพรซึ่งอยู่อีกค่ายหนึ่งอีกช่องหนึ่งนะครับ
ก็คอยดูแลหัวใจกันแบบไม่ขาดนะครับ

หลังจากที่คุณคุณจ๋าเนี่ย
ก็ได้มีการเชิญคุณหมากเนี่ย
มาสัมภาษณ์ในรายการสวิชนะครับ
หลายคนเนี่ยเขาเรียกร้องกันเข้ามานะฮะ

ก็เชิญคุณหมากมาออกรายการร่วมพูดคุย

คิ้ว ปล่อยคลิปเลย
จริงนี่สอเขียนคิ้วเนี่ยเวลาใช้ไปเรื่อยก็ต้องเหลา

น้องปีใหม่น้องปีใหม่ลูกน้องแอฟ

น่ารักมาก

น่ารักจังเลยอะ ชอบมากเลยอะ

ไม่มายูมันเป็น เด็กเด็กผู้ชายไงก็ไม่รู้ นี้

ปีนโอ้โหปีนทุกชนิดทุกอย่าง
กลายเป็นขวัญใจหนูน้อยในโซเชียลกันไปเลยทีเดียว

น่ารักนะแล้วก็อารมณ์ดีของน้องปีใหม่เนี่ยนะคะ
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าลูกสาวเนี่ย
ของน้องแอฟกับสงกราน

แต่ฉันว่าเหมือนพี่วงมากกว่าว่ะ
จริงหน้าไม่เหมือนพี่วงมากเลยน่ารัก
ให้ไปดูต่อเนี่ยนะคะเรื่องเจาะเจาะข้อมูลแก๊งดูดเงินนะคะเดี๋ยวเช้าข่าวชัดโซเชียลเนี่ยจะเสนอ

สวัสดีค่ะพี่ ม้าพี่เหมียวพี่หนุ่มค่ะสวัสดี ค่ะ

เดี๋ยวมาตามกันต่อในเช้าข่าวชัดโซเชียลค่ะ

เรามีบทวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่า

เขาไม่ตกใจแต่เป็นครั้งแรกในเมืองไทยนะ

นี่เชื่อไหมพี่ได้คุยกับคุณมิ้วกับคุณมิ้นเนี่ยนะฮะ
ทั้งสองคนเนี่ยรู้สึกแบบมันอยู่อีกโลกนึง

มันเป็นสาระใช่ไหม มันเป็นสาระ มันมึงนั่นแหละตัวดีมึงนั่นแหละตัวดี อีไร้สาระ เออดูเป็นสาระ สองคนที่นั่งอยู่นี่ผมคือมันเหมือน
มันมึงแหละตัวดี